คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกัน

นั่นก็คือคู่ของวุ้นเส้นชาคริสนั่นเอง
แต่ก็ทำเอาแฟนสบายใจหายห่วงกันได้แล้วนะคะ

อร์ฉลองวันเกิดของหนุ่มคริสค่ะ
หลังเพื่อนสาวแก๊งนางฟ้าอย่างนานาไรบีน่า
เปิดปากยอมรับว่าวุ้นเส้นวิริธิภา
มาปรึกษาปัญหาชีวิตคู่จริง
อดคล้องกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่า

มีปัญหากับสามีสุดเลิฟอย่างชาคริสแย้มนาม

ก็ทำเอาแฟนคลับอดลุ้นกันแบบ

แต่ล่าสุดนะคะหายใจกันได้ทั่วท้องเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันเกิดอายุครบ สามสิบแปด ปี
ของหนุ่มชาคริส ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ต่างฝ่ายต่างโพสต์รูปคู่สุดมุ้งมิ้ง
แสดงถึงการใช้ช่วงเวลาเบิร์ตเดย์ด้วยกัน
ตามด้วยรูปและแคปชั่นสุดหวานอีกมากมายหลังจากนั้น

ขาเตียงเชื่อมน้ำตาลของทั้งคู่นั้น
ยังคงมั่นคงแข็งแรงดีอยู่ค่ะ